แล้วจะให้หลอกให้เขาโอนเงินไปให้เป็นแก๊งทวงหนี้เหมือนกันพวกให้กู้เงินออนไลน์ต่างนานา
ผู้เสียหายก็เลยเอามือถือให้คุณตำรวจคุยตำรวจก็เลยสวมรอยเป็นเพื่อนว่า
เนี่ยนะผู้เสียหายเข้ามายืมเงินผมเดี๋ยวผมจะโอนให้เขาแล้วชื่อบัญชีที่ให้โอนไปชื่อว่าอะไรนะ
สะกดภาษาไทยให้หน่อย พอโดนสะกดภาษาไทยไอ้แก๊งนี้ไปไม่เป็นเลยฮะ ค่ะ มันจะตัดไปหมดเลยใช่ไหม แล้วคุณจะไม่โทรมาขู่เขาอีกใช่ไหมนี่ ใช่ครับ ไม่ครับเบอร์ญาติอะไรไม่มีแล้วครับ มันตัดไปหมดแล้วครับพี่ อ๋อ เพราะว่า

ครับเมื่อกี้บัญชีไทยเนาะ ใช่ครับไทยครับ เอ่อชื่อจินตนาเนี่ยมีตัวอะไรมั่งครับ มันน่าจะสะกดผิด

นอนหนู นอนหนูแล้วก็ อาตอเด็ก

ตกลงดอเด็กหรือต่อเต่าครับ

ไม้มันจะสั้นๆหน่อยนั่น อ๋อพอพึ่งไม้หาง
สั้นๆเนาะ ใช่ครับอันกลมๆอันนี้ออกข้างนอกนะพี่ไม่ออกข้างในนะ อ๋อครับ
ออกข้างในเนาะครับผมสระอูเนาะ
ทอทหาร ทอทง ทอทงนี่มีหัวไหมครับ

เนาะ ใช่ครับโอนมาจริงๆนะพี่ ครับ

คือบางทีของผมก็ไม่ค่อยชักอะฮะ

คือดิฉันรู้แล้วดิฉันจะมีวิธีรับมือกับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ยังไง

วิธีหนึ่งบอกว่าชื่อลินหัวไลสุย
หรือสองให้ร้องเพลงชาติไทย

ททงมีหัวไหมนะมีหัว
พอพึ่งไอ้สั้นน่ะนะเอออะไรก็ไม่
คุณผู้ชมแล้วก็เนี่ยมีการถ่ายคลิปเอาไว้
ตอนคุยกับไอ้แก๊งเงินกู้นี่นะฮะ
สุดท้ายแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินได้ฟังว่า

สะกดภาษาไทยไม่ถูกก็คงจะเป็นพวกแก๊งต่างด้าว
ที่ถูกหลอกมาให้ทำอีกทีหนึ่ง
ว่าเป็นผู้ขบวนการเดียวกันนะฮะอ้าวก็นี่เป็นความรู้ให้รู้ไว้ว่านี่คือ
แล้วก็แก๊งทวงหนี้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวตำรวจเขาจะมีการออก
หมายเรียกเพราะว่าแก๊งนี้บอกชื่อบัญชีมาแล้ว
ธนาคารอะไรชื่อจินตนาอย่างนั้นอย่างนี้
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าชื่อเจ้าของบัญชีนั้นเป็นใคร

หรือถูกหลอกไปเปิดบัญชีให้กับแก๊งนี้เอาไปหลอกคนอื่นต่อไปนะครับ